ล้อมวงกันเข้ามาเตรียมปากกาให้ดีไปกันต่อค่ะ
ไปไหว้ขอพรครอบครัวต้นตะเคียนปกติแต่ละวัดเนี่ยจะมีท่อนเดียวใช่ไหม
มีเจ้าแม่องค์เดียวนะเขาบอกที่นี่เนี่ยวัดใหม่เจริญธรรมค่ะ
มาเป็นครอบครัวเลยนะคะและตอนนี้สร้างบ้านให้อยู่แล้วเรียบร้อยค่ะ
ชาวบ้านเข้าไปกันเลยนะคะเพราะว่าต้นตะเคียนหกต้นนี้มากันเป็นครอบครัว
เอาขึ้นมาจากแม่น้ำปิง สองถึงสาม ปีก่อนค่ะมีทั้งหมดหกต้นด้วยกัน
ความยาวแตกต่างกันไปนะคะแปดเมตรบ้างหกเมตรบ้างห้าเมตรบ้าง
กว้างห้าสิบเซนติเมตรไปจนถึงเมตรกว่า
ชาวบ้านตอนนี้สร้างสารไว้ให้แล้วนะคะมีทั้งเจ้าพ่อมีทั้งเจ้าแม่ตะเคียนสร้างแบบยกครอบครัว
และเขามีบ้านเลขที่ด้วยนะบ้านเลขที่ของเขาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับสามค่ะ
ส่วนเลขเด็ดในงวดนี้ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ได้จากการโรยแป้งก็คือ
อันนี้เขาบอกมานะเดี๋ยวฉันไม่ได้พูดเองนะ สามสองห้า สามสอง และห้าสี่ค่ะ
ซึ่งหากแฟนข่าวจะเอาไปเสี่ยงโชคก็นะคะแล้วแต่ศรัทธานะคะ
ส่วนที่เมืองพยาวค่ะชาวบ้านในหมู่บ้านผาช้างมูบไปไหว้ขอพรจากต้นตะเคียนเหมือนกัน
เขาบอกต้นตะเคียนน่าจะอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแหละยืนต้นตายอยู่กลางทุ่งนาแน่
เป็นแบบนี้ปกติต้นตะเคียนจะต้องขึ้นจากน้ำแต่ตรงนี้เขายังยืนต้นตายอยู่กลางทุ่งนาค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาตะเคียนยังไม่โค้นล้มชาวบ้านก็เลยเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่แน่นอน
เพราะเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่หมู่บ้านมานานแล้วชาวบ้านเล่าว่ามักจะเห็นลูกแก้วส่องสว่าง
ลอยออกจากพระธาตุวัดผาช้างมูบแล้วก็มาลงที่ต้นตะเคียนต้นนี้เป็นประจำทุกวันพระและวันสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะ
จุดนี้ไม่ไปไม่ได้เลยค่ะปกติไปบ่อยแต่ช่วงโควิดเนี่ยไม่ค่อยได้ไปนะคะ
เอากลับไปแวะเวียนสักนิดหนึ่งค่ะ
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้คึกคักค่ะ
ชาวบ้านไปร่วมพิธีถวายสการะเทพเทวดาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ซึ่งก่อนเข้าร่วมงานนะคะก็มีการตรวจคัดกรองป้องกันโควิด
ตรวจวัดอุณหภูมิกดเจลแอลกอฮอลล้างมือสักนิดหน่อย
และใครที่เข้าไปทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ
ส่วนการส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์จะเอาไปเสี่ยงโชค
เขาบอกคึกคักแหละ มาจากฤษีเนรพุทธคุณธาตุพุทธคุณ
ที่ทำพิธีจรดตัวเลขจุดนี้นะคะหลายคนจะทราบว่า
ตัวเลขไม่ต้องเดาไม่ต้องใช้จินตนาการเลย
มาแบบนี้เลยและสีแดงแป๊ดมาเลยเนี่ยนะคะ
โสลดสรตะอันนี้เป็นชื่อพิธีจรดตัวเลขนะตามพิธีกรรมโบราณ
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะไม่อ่านแล้วค่ะ